ติดตามกันต่อเนื่องนะครับเรื่องของการงาบเงินคนจนงาบเงินคนจน
หรือว่าเงินช่วยเหลือคนจนของทางด้านศูนย์ช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่ง
ปรากฏว่าหลังจากที่มีการสั่งให้มีการตรวจสอบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ศูนย์ทั่วประเทศแล้ว
ก็ไปพบอีกนะเริ่มจากขอนแก่นก็ไปพบที่เชียงใหม่
ตอนนี้ทั้งผู้บริหารของขอนแก่นและผู้บริหารของเชียงใหม่ถูกโยกถูกย้าย
เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนของการตรวจสอบแล้วนะครับ
ขณะที่ทางปปทเขตสี่เขตสี่ก็จะดูทั้งขอนแก่นแล้วก็ฝั่งอีสาน
ตรวจพบรายการเบิกจ่ายปี หกสิบ ไม่มีเอกสาร

ตอนนี้สั่งให้รักษาการผู้มนวยการศูนย์ขอนแก่นชี้แจงในสัปดาห์หน้าด้วยนะครับ
ดูความคืบหน้าไปเป็นรายจังหวัดกันนะฮะ
โดยนายทองสุกณพลนักสืบสวนสอบสวนชำนาญการพิเศษ
สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริต
หน่วยงานภาครัฐหรือว่าปปทเขตสี่ขอนแก่น
ปปทเขตสี่เขาจะดูแลตรงนี้นะขอนแก่นนะอุดร กาฬสินธุ์จังหวัดเลย
นครพนมบึงกาลหนองคาย แล้วก็หนองบัวลำพูฝากฝั่งตรงนี้ทั้งหมดนะครับ
กล่าวถึงความคืบหน้าการตรวจสอบความผิดปกติ
เบิกจ่ายเงินสงเคราะห์ผู้ยากไร้
ของศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดขอนแก่น
บอกว่าหลังจากทีมพนักงานสอบสวนลงพื้นที่สอบปากคำ

ขณะนี้พบมูลความผิดชัดเจนนะครับ
โดยต้นเรื่องคือผู้เสียหายตามรายชื่อที่ปรากฏในงบประมาณปี สองพันห้าร้อย

คิดเป็นเงินรวมกว่าหกล้านเก้าแสนบาท
พบว่ามี ห้า รายการที่ศูนย์ยังไม่สามารถชี้แจงได้
จึงมีคำสั่งให้รักษาการผู้มนวยการศูนย์
เร่งจัดหาเอกสารทั้ง ห้า รายการที่เบิกจ่ายไปแล้ว
มาแสดงต่อปปทให้แล้วเสร็จภายในสัปดาห์หน้านะครับ
เอกสารที่เราเข้าสู่กระบวนการไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ย

ตอนนี้เราตรวจสอบเพื่อให้มันอยู่ให้เห็นว่ามันมันตรงกับที่เรามีอยู่หรือไม่
แต่ก็ยังขาดอยู่ประมาณสี่ สี่ห้า สี่ห้าเรื่อง สี่ห้าฎีกาที่ยังที่ยังไม่พบ
เดี๋ยวท่านผอคงจะต้อง คงจะต้องหาให้เจอแล้วก็นำนำส่งให้ให้เราอีกภายหลัง
ทราบว่าปีหกหนึ่งมีการเบิกจ่ายไปแล้ว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท ตรงนี้เราจะไปดูยังไงเพิ่ม
ตรงนี้เรายังไม่เห็นตัวเลขฮะเรายังไม่เห็นตัวเลขในฎีกาเบิก
วันนี้เขาทางทางศูนย์เขาจะดำเนินการแล้วก็นำส่งให้
อันนี้เป็นนักสืบสวนสอบสวนของปปทเขตสี่เขาเปิดเผยมานะฮะ ห้ารายการที่มีการเบิกจ่ายไปแล้วเนี่ยนะครับ
ด้านของนางแชล่มสิงห์น้อยอายุห้าสิบเจ็ดปีซึ่งเป็นอสมตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่น
หนึ่งในผู้ที่มีรายชื่อเป็นผู้มีรายได้น้อย
แต่ไม่เคยทราบมาก่อนเลยนะฮะเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเรื่องของเงินตรงนี้นะครับ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ของศูนย์นำเงินมาให้ที่บ้าน
และแม้ว่าจะนำมาให้ก็จะไม่รับเด็ดขาด เพราะตนเองไม่มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขครับ
แชร์เมื่อปี กลางปีหกหกศูนย์เนาะกลางปีหกศูนย์ ครับ ยังยังไม่ได้รับอะไรทั้งสิ้น แล้วรู้รู้รู้ไหมครับ

กันมาบอกกันว่ามีอันนั้นอันนี้มา
ก็ยื่นกันให้ไป เพราะว่าความเชื่อใจกันเราก็ไม่ได้ว่าอะไรกันก็ให้กันไป เราไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างนะครับ
ซึ่งทางด้านของนางกนกวลีปราบพุทธานักสืบสวนสอบสวนชำนาญการ
พร้อมเจ้าหน้าที่ปปทเขตห้า ลงพื้นที่สอบสวนหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ทำการผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบตำบลแม่คาอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่
หลังพบว่าอำเภอนี้อำเภอเดียวมีผู้ได้รับเงินช่วยเหลือสงเคราะห
มีรายได้น้อยและไร้ที่พึ่งถึงห้าร้อยคน
ขณะที่ล่าสุดเพราะว่าทางศูนย์ได้รับงบประมาณอุดหนุนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
ถึงกว่า สิบ ล้านบาทนะครับ เบื้องต้นได้เรียกผู้ที่มีรายชื่อ
รับเงินบางส่วนจำนวนสิบคนมาเข้าสอบถามซึ่งผู้มีรายชื่อทั้งหมดเก้าคนเนี่ย
พบเจ้าหน้าที่และเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งคนส่วนใหญ่ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่บอกว่า
ไม่เคยได้รับเงินช่วยเหลือดังกล่าวเลย บางรายยังมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะ ค่ะ
เอกสารรายชื่อของตัวเองไปอยู่ในมือไปอยู่ในรายชื่อ
ไปอยู่ในโคต้าของผู้รับการช่วยเหลือจากศูนย์พึ่งพิงได้อย่างไร อืม
ที่สำคัญบัตรประชาชนหมดอายุแล้วและก็ไม่ใช่ลายเซ็นของตัวเอง
ที่จะเป็นผู้รับเงินด้วยซ้ำแสดงว่ามีการปลอมมีการแปลงเอกสารนะฮะ
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
กล่าวถึงกรณีคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐหรือปปท.
ลงตรวจศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งที่ตอนนี้มีการสั่งการให้ตรวจทั้งหมด

พบความผิดปกติในการจ่ายเงินสองอำเภอ

สั่งย้ายผู้มนวยการศูนย์ออกนอกพื้นที่แล้ว
คาดว่าจะตั้งกรรมการสอบวินัย
ร้ายแรงทั้งผู้มนวยการศูนย์ของขอนแก่น

ไปพร้อมกันในสัปดาห์หน้านี้นะครับ
ตอนนี้มีข่าวออกมาอีกแล้วว่าที่บึงกาลก็พบ

เขาดูแลครอบคลุมภาคอีสาน

เงินสงเคราะห์ที่จะช่วยเหลือ
ผู้ยากไร้ในพื้นที่บึงกาล

ปรากฏว่ามีลักษณะคล้ายขอนแก่นเลย

และวันที่สิบแปดกุมภาพันธ์นี้

ทางด้านของรองเลขาธิการปปทแล้วก็รักษา
การเลขารักษาการแทนเลขาธิการปปทเนี่ย
นำเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่จังหวัดบึงกาลด้วยนะครับ